เขาท้าลองหนังเหนียวกัน เอามีดฟันกันสุดท้ายคนนึง
หัวแบะอาการสาหัสนะฮะ นี่ลองหนังเหนียวกันนะฮะ
คนเจ็บเนี่ยชื่อบัวเรียนชัยราชอายุเจ็ดสิบปีแล้วค่ะ
ส่วนเพื่อนที่ลองหนังเหนียวก็แล้วเอามีดฟันจนหัวแบะเนี่ย
ชื่อนายสว่างจันทศรีหรือว่าในสวงอายุแปดสิบเอ็ดปี

นายสว่างโอ้รุ่นตาแล้วนะเนี่ย

โอ้โหท่านผู้ชมครับตำบัวเรียนเนี่ยแกบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็แผ่นหลังด้วยนะครับ
ใบหน้าด้วยนะครับ อาการสาหัสเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองหานนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระท่อมนาท้ายหมู่บ้านหนองสะหน่าย
ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี ช่วงแปดโมงกว่าๆนะฮะช่วงเช้า
คนก่อเหตุคือตาสวงวัยแปดสิบเอ็ดก็บาดเจ็บเหมือนกัน เจ็บที่นิ้วมือซ้ายนี่นะฮะที่มือซ้าย
ก่อนที่วันเกิดเหตุเนี่ยจากการสอบสวนของตำรวจเนี่ย พบว่าตาบัวเรียนนะซึ่งแกเป็นเพื่อนสนิทกับตาสวง
หรือว่านายสว่างเนี่ยเขามากินเหล้ากันที่กระท่อมความจริงกินตั้งแต่กลางคืนเลยนะ
ที่ติไปคุยด้วยนี่ฮะนี่คือตาสวงนะฮะตาสวงคนที่ฟันเพื่อนเข้าไปนี่เจ็บที่มือซ้ายเนี่ย
สวงบอกมากินเหล้ากันที่กระท่อมเนี่ยตั้งแต่คืนวันที่สิบหกนะอ่า
ตาบัวเรียนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทเขามาหาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นตาสวงแกบอกว่าแกกำลังนึ่งข้าวอยู่จะกินข้าว
บัวเรียนก็ยังนั่งกินเหล้าอยู่กินตั้งแต่เมื่อคืน แล้วบัวเรียนเนี่ย
ก็บอกกับแกบอกว่านี่ศักยันต์มานะคงกระพันหนังเหนียว อืม
จะมีดจะพระจะหน้าไม้จะปืนอะไรก็ยิงไม่เข้าแล้วเอามือเคาะที่แคร่อ่า
นี่ฮะตาสวงแกบอกแกก็เลยหยิบมีดเนี่ยมาวางไว้ใกล้ตัว
แล้วมีการยื้อแย่งมีดกันเกิดขึ้นจนตาสวงเนี่ยแกถูกมีดบาดที่มือซ้าย
แต่ก็แย่งมีดมาได้ ก็เลยฟันเข้าที่หัวของตาบัวเรียนเนี่ยไปครั้งหนึ่ง
แล้วก็เดินออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แกบอกว่าอย่างนี้นะ ค่ะ
นี่ฮะเรื่องที่เกิดขึ้นยอมรับว่าตอนนั้นก็เมาด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้ตั้งใจนะทำไปก็เพราะว่า
อยากจะลองของอยู่เหมือนกันว่าที่บัวเรียนเขาบอกเขาหนังเหนียวเนี่ย
จะจริงหรือเปล่าพอมีการแย่งมีดกันก็เลยฟันเข้าไปเลยนะ
กันเรื่องนกเขาไม่ขันหรือเปล่า ชาวบ้านเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ อืม

อ้างว่า อยู่แขวอยู่ข้องนี่แหละ
แค่วคง ปืนผาหน้าไม้ ไม่ได้ดอกไม่ได้กินกูดอก
มันวางสั่นบางนันท่า ผมไม่ได้บอกนะ
แล้วเป็นยังไงฮะเขาเรียนของมา

ไม่รู้เพื่อนจะเข้าใจหรือเปล่า ฝากลูกชายให้ไปขอโทษเขาแต่ลูกยัง
ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ นี่โอ้โห นี่ ที่ใบหน้าที่ศีรษะเต็มเลยนะครับ
นั่งอยู่ที่หน้าบ้านนะผ้าก๊อสนี่ยังปิดอยู่เต็มเลยนะฮะ
เบ้าตานี่เขียวช้ำเลย ตาบัวเรียนแกบอกว่าอย่างนี้
แกเนี่ยเป็นเพื่อนรักกับตาสวงเนี่ยมาสองปีแล้วนะ
คืนวันเกิดเหตุไปกินเหล้าที่กระท่อมของตาสวงนะครับ
ระหว่างนั่งกินกันอยู่เนี่ยมีลูกเพื่อนอยู่ด้วย
ก็คุยไปคุยมาคุยกันเรื่องนกเขาไม่ขัน
ก่อนที่ ลูกของเพื่อนเนี่ยเขาจะออกไปรับสาวกัน
ส่วนตาบัวเรียนแกบอกแกเข้านอน
พอเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาจะกินน้ำแล้วตั้งใจว่าจะเดินกลับเข้าไปในบ้าน
แต่ตาสวงเนี่ยแกหยิบมีดขึ้นมาแล้วมากอดคอแล้วใช้มีดฟันก็พยายามจะดิ้นนะ
ก็เลยถูกคมมีดเนี่ยบาดที่หน้าที่หลังแล้วก็ที่ศีรษะด้วย

นี่คุณหมอเขาเย็บผงเย็บแผลก็เลยต้องโกนศีรษะโกนผมให้
นี่นะฮะโอ้โหนี่ขอบตรงขอบตาเห็นไหมเบ้าตา
โอ้โห ตาบัวเรียนนะฮะอายุเจ็ดสิบนะฮะแต่ตาสวงคนก่อเหตุเนี่ยอายุแปดสิบเอ็ดนี่
คือตาบัวเรียนบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตาสวงเนี่ยถึงมาทำร้าย
ยืนยันว่าไม่มีการคุยเรื่องนกเขาไม่ขันไม่ได้ท้าทายเรื่องหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าด้วยนะ
ไม่เคยพูดเลยนะว่าเป็นเสืออะไรมาก่อน
ความจริงแล้วตาเนี่ยมีเสือเพ่นที่ศักดิ์อยู่ที่หน้าอกนะ แต่ไม่ได้คุยโอ้อวดอะไรเลย
ไอ้เรื่องนกเขาไม่ขันเนี่ยลูกเพื่อนเขาคุยแล้วเขาก็ออกไปหาสาวอะไรของเขา
นี่เห็นไหม ตาไม่ได้คุยเลยนะ ว่าตาฟันแทงไม่เข้าทั้งที่มีเสือเพ่นอยู่ที่นี่
เต็มหน้าอกเลยศักดิ์เอาไว้ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่คิดเหมือนกันว่าตาสวงที่เป็นเพื่อนรักกันจะทำได้ขนาดนี้
แต่ยังไงตาบัวเรียนบอกความเป็นเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
แต่ช่วงนี้ขอห่างเพื่อนไปก่อน จนกว่าเพื่อนเนี่ยจะเอาเงินค่ายามาให้เป็นการเยียวยาสามแสนบาท
คุณเขมสอน สามแสนบาทตาสวงบอกไม่งั้นเพื่อนไม่ต้องมาคุยกับเพื่อนเลย ค่ะ

ใช่ไม่เคยเป็นไม่มีประวัติของผมครับ

เป็นสักอะไรอะ นี่เนี่ย

ครับ ครับตั้งแต่ นี่รอยสักเสือเพ่น

ขณะเดียวกันนะครับเราก็เลยไปถามชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
ตกลงแล้วคุณตาสองคนที่คู่นี้เขาเป็นยังไงกันเนี่ย

ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ทางฝั่งของตาสวงเนี่ยนะ
ตาสวงคนก่อเหตุวัยแปดสิบเอ็ดปีเนี่ย
แกก็มีเมียแล้วเมียก็ตายไปตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว
ลูกหลานของแกก็มีครอบครัวแยกกันไปอยู่ที่หมู่บ้านอื่นหมดแล้ว

อยู่ที่กระท่อมเป็นที่นาท้ายหมู่บ้านหนองสะหน่ายที่
ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหานอุดรธานี
จนกระทั่งช่วงเนี่ย หลังปีใหม่เนี่ย
คุณเขียนมาสอนตาสวงแกได้เมียใหม่
มีอายุหกสิบเองนะส่วนตาสวงนี่แปดสิบเอ็ด ทีนี้พอปลายเดือนพฤษภาคมผ่านมาไม่กี่เดือนหลังจากปีใหม่
ทำให้ทีนี้ก็อยู่คนเดียวอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเหมือนกับพอมาแล้วก็ทะเลาะกัน

ถึงขั้นทำร้ายกันจนบาดเจ็บนะฮะ

ใกล้กระท่อมของตาสวงพอดี ได้ยินจริงๆนะนี่เขาบอกกติบอก
เขาได้ยินจริงตาสวงกับตาบัวเรียนเนี่ยคุยกันเรื่องนกเขาไม่ขัน
โดยตาบัวเรียนคนเจ็บเนี่ยบอกกับตาสวงว่า ไหนนกเขาไม่ขันเนี่ย
เมียก็หนีไงอะไรประมาณอย่างเงี้ย อ่าแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตาสวงเนี่ย อืม
ตอบโต้กลับว่าอะไร ได้ยินเสียงของตะบัวเรียนเนี่ย
พูดประมาณว่าฟันซะดีไหม แล้วตาสวงก็บอกว่าฆ่ากูเลย
จากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ จากตาสวงนะฮะ
ซึ่งตาสวงนี่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเห็นว่ามีปัญหาอะไรกับใครนะครับ
เวลากินเหล้าเมาก็อาจจะเป็นอีกคนนึงตอนไม่เมาก็เป็นอีกคนนึง
แต่ก็ไม่เคยเห็นทำร้ายใครนะก็จะเหมือนกับที่ตาสวงบอก
แต่ตาสวงเขาอ้างว่าเขาฟันเพื่อป้องกันตัว
แล้วเขาก็วิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแต่คนเจ็บหนักนะคือตาบูเรียน ค่ะ ผมมาลามงัวผมก็ได้ยินเรื่อง
คุยกันเรื่องผู้หญิงนั่นล่ะว่า บ่แข็งอ่อนไปจังซี่นะ แต่ว่าก็บ่ฮู้แนวผู้เฒ่าคุยกัน
เขาเขาก็เล่หนีนะ เขาหมายถึงตัวเขาหรือหมายถึงตัวลุงพ่อใหญ่สวงครับ ไอ้
หมายถึงตัวพญายสวงอันที่อันเว้าเลี้ยงอัน
หมู่คนเว้าคนคุยนะครับ ผมได้ยินแค่นั้นละ

ผู้เฒ่าเนอะ เพราะก็
สพนหานก็มาตรวจสอบนะฮะหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ช่วยเหลือคนเจ็บในวันนั้นส่วนตาสวงไม่ได้หนีไปไหน
ก็รอมอบตัวกับตำรวจตำรวจแจ้งข้อหาก็คือพยายามฆ่านะฮะ ค่ะ
แต่เนื่องจากอายุแปดสิบเอ็ดอายุเยอะแล้วไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
ด้วยก็เลยให้ประกันตัวออกมาที่เหลือก็ไปว่ากันในชั้นศาลต่อไปป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวอย่างไร
ค่ะ ตกลงเรื่องอะไรกันแน่คะ หนังเหนียวหรือนกเขาคะไม่รู้
แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยจะกินเหล้าแน่ โอ้เนี่ยดูสิคุณผู้ชม